วันก่อนโอ้โหเดมี่นี่เขาฮอตมากจริงนะออกอีวงอีเวนต์ตลอดนะคะ
ไปกับคุณแม่บ้างล่าสุดไปกับคุณพ่อ
แล้วออกอีเวนต์น่ารักมากอุ้มไปเลยไปงานประกาศรางวัลเนี่ย
เหมือนเจ้าหญิงเลยอะ สวยจ้า
แววเขาสู้ตายนะคะสู้กล้องเป็นงานมากคือน้องนิ่งมาก
ดิฉันสัมภาษณ์เลยค่ะสัมภาษณ์ลูกสาว
ก็ถามเนี่ยนะว่าลูกสาวอยากเป็นอะไรบอกว่าอยากเป็นนางงามไง เออเลิศ
ก็คือว่าตอนนี้ก็ยังคุมได้ก็กลัวว่าโตขึ้นแล้วน้องจะซ่า
ยืนเถียงกันตั้งนานว่าจะเรียกพี่เรียกนาเรียกป้าสรุปเรียกป้า
บอกว่าแจ๊คนะคะบอกว่าหนูอยากเป็นนางงามกับพี่

แล้วก็ชอบดูการแสดงเต้นอะไรอย่างนี้หวงก็หวงนิดนึง
แต่ตอนนี้ก็ยังเชื่อฟังอยู่นะฮะก็ยังไม่นั่นมาก
แต่เดี๋ยวโตกว่านี้ก็คงจะซ่าไม่น้อยเหมือนกันแหละ

จำพี่ใบได้ไหมคะ พี่ใบสวยๆเลยชุดสีฟ้า
จำได้ไหมคะเดี๋ยวมีถ่ายรูปกับเขาเยอะมากเลยนะ

ลักษณะจะจำไม่ค่อยได้เจอหลายคน

แล้วก็น้องก็ดูมองจริงจัง

แล้วเอ็นดูหลานแล้วคุณผู้ชมหมดไปอันนึงนะคะ

ต้องมีพ่อแม่ประกบแล้วคุณผู้ชม
ตายไหม ออร์เกรสก็ขอเคลียร์ข่าวนะคะ

ใช่เป็นแฟนกันเพราะว่าตอนนี้หนูเลิกแล้วค่ะ
เฮ้ยเลิกแล้วฉันใจสั่น

ก็ถามว่าถามคุยอะไรกันให้กำลังใจ

แล้วโอกาสนี้ไหนก็พ่อแม่ไม่อยู่นะคะ
ออเกส นอกจากเคลียร์เรื่องเลิกกับมาริโอแล้ว

เขาก็ให้กำลังใจเรื่องการแข่งเจสสกี
แล้วก็ไปอเมริกาครับ

แล้วเอ็นดูนะคะความแบบเด็กความเดียงสาเนาะ
คือนะคะน้องออก้าก็ตอบตรงว่าไม่เคยดูละครพี่โอ

เก่งนะเมื่อก่อนนะสี่คนมาอย่างนี้เลย

ที่บอกว่าอนุญาตให้มีเมียน้อย
ก็เลยเอาลูกเขามาแย่งอีกทีนึง

ในเสาเขาชอบปลายปลายป่ะ พี่นุกปาย ใช่

เอาเตรียมต้อนรับน้องเข้าด้อมด้วยนะจ๊ะ